คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่เรื่องน่ารักกันหน่อยนะ
เตรียมลมอมไว้ในแก้มเลยแล้วเตรียมจะเป่าแรงเลยนะ
เพราะว่าเป่าเทียนวันเกิดให้น้องสายฟ้าพายุค่ะนี่
ปีนี้อายุครบสี่ขวบแล้วนะคะลูกชายแม่ชมค่ะ

โอ้โหดูสิแก้มกลมปะล่ะ

สำหรับลูกชายฝาแฝดสุดน่ารักของแม่ชมพู่ค่ะ

คนนี้เลยคนนี้คนซี้เลยนับพลอยชาวพรเพื่อนซีของแม่ชมแล้วก็เป็นเพื่อนซีของหลานด้วยนะคะ
ลงเป็นสตอรี่รูปนะคะเป็นรูปพี่สายพี่พาเมื่อสามปีก่อนตอนนั้นก็กำลังน่ารักกลมกันอยู่เลยนะจ๊ะ
ตอนนั้นประมาณหนึ่งขวบและต่อมาแม่ชมเนี่ยก็รีสตอรี่ของน้าพลอยแล้วก็โพสต์ภาพเมื่อสามปีก่อนต่อด้วยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะมีป้าหวานเจี๊ยบป้าหวานเจี๊ยบนะคะผู้จัดการแม่ชมค่ะลงภาพด้วยน่ารักมากเลย
ที่สำคัญนะคุณผู้ชมค่ะพ่อน็อตนี่นะคะก็ไม่พลาดที่จะแชะรูปถ่ายของลูกเอาไว้เป็นโมเมนต์สุดประทับใจที่กำลังกอดกันกลมในภาพนี้เลยนะ
ตรงหน้าคุณดูสิคะมีเค้กอยู่หนึ่งชิ้นเล็งแล้วนะเล็งแล้วนะ ทั้งสองเนี่ยแฮปปี้ไม่เบาเลย
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยคุณชมพู่ก็
ลงคลิปวิดีโอนี้ลูกเป่าเค้กกันไป
ฉันนับเค้กแล้วมีสี่ก้อนไม่ต้องแย่งกันเออ เออเร่งเป่าเค้ก
ก็น่ารักมากเลย โอ้โห นี่มีเยอะกว่าสี่นะคือคนรักสายฟ้าพายุเขาเยอะคุณผู้ชมแล้วจะบอกว่าช่วงวันเกิดน้องๆเนี่ยคือแม่ชมก็น่ารักมากๆนะ เป่าเต็มที่ไปเลยลูก
แม่ชมพู่นี่นะคุณผู้ชมนะไปเหมาอาหารตามรถเข็นฟิลแบบสตรีทฟู้ดตามซอยต่างๆนี่นะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นร้านลูกชิ้น
แปะป้ายใหญ่เลยนี่สายฟ้าพายุให้มาทานฟรีวันนี้วันเกิด
ก็อุดหนุนพี่ป้าน้าอากันไปแล้วก็ทำให้คนทำงานแถวนั้นได้อิ่มท้องฟรีกัน

ลูก happy birthday ด้วยนะคะ